ไปดูที่ความสัมพันธ์แบบหวานกันบ้างดีกว่านะคะ

ขยันโชว์ความหวานผ่านสื่อกันตลอดเลยนะคะ
ลงรูปคู่บ้างแคปชั่นหยอดกันบ้างนะคะ
ล่าสุดเขาบอกว่าถึงขั้นเปลี่ยนบรรยากาศ
เออมีโมเมนต์หวานให้แฟนได้ฟินกันด้วยนะคะ
โชว์สวีทแบบธรรมดาเดี๋ยวจะจำเจนี่
หนุ่มฮั่นก็เลยของงัดซีนจีบนะคะ
งับแก้มสาวจียอนในสระน้ำโชว์ซะเลยค่ะ
สาวจียอนก็บอกว่าถ้างับแก้มเนี่ย
แต่รูปที่ได้จะเป็นตามที่หวังหรือเปล่าไปฟังค่ะ
คือตอนแรกนึกว่าจะหอมแก้มเฉย
แต่คือแบบได้รู้สึกแบบน้ำลายของเขาน้ำลายของเขา
หนูก็แบบคนลุกไปเรื่อยนึกออกไหม
แล้วมันแบบงับแบบทั้งแบบแก้มของหนูแบบทั้งฝั่งนี้
ตอนนั้นอาการเราเป็นยังไงบ้าง?
หลังจากที่หนูถ่ายเสร็จแล้วก็หนูก็ขอดูหน่อยได้ไหม
อืมก็คือแบบสิ่งที่คิดกับสิ่งที่เป็น
แบบนี่ก็บอกว่าทุเล่ทุเล่
เดี๋ยวนะต้นแบบน่ารักแต่ทำแล้วจียอนบอกว่ามันไม่ใช่เลย

คนนี้ก็มาร่วมงานเดียวกันนะคะเผยถึงโมเมนต์หวานเมื่อวันคล้ายวันเกิดของตัวเอง
ส่วนความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะนอกจากจะเป็นผู้จัดการส่วนตัวแล้วก็ดาราคู่ใจกันไปแล้วเนี่ย

เรื่องอายุที่ห่างกันก็ไม่ใช่อุปสรรค
งานนี้หนุ่มชาวออกตัวด้วยว่ารู้สึกเขินเวลาอีกฝ่ายเรียกลุงออกสื่อค่ะ
ก็จริงน้องเขาก็มาบอกวันนั้นแหละโอ้ยก็ดีใจครับ
แล้วก็ มันมันเป็นวันเกิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถือว่าเป็น โอกาสพิเศษละกันประมาณนั้น

ไม่หรอกครับเพราะว่าเพราะถ้าเกิดเทียบว่าผมกับเขาอย่างนี้

ก่อนหน้านี้ทุกคนก็จะเรียกคนที่แบบอายุช่วงนี้ว่า
ลุงลุงอะไรอย่างนี้ครับ น่ารักไหมฮะน่ารักไหมฮะ
คุณผู้ชมค่ะสามสิบกว่ายังไม่ถึงขั้นเป็นลุงหรอกค่ะ
แต่ถ้าลุงน่ารักขนาดนี้หลายคนก็คงอยากเรียกนะคะ